ครับวันนี้มีเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องนักศึกษาสาวคนหนึ่ง

น้องมิ้นนะครับนักศึกษาสาววัย สิบเก้า ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
น้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมไปร่วมกิจกรรมเชียร์ลีดเดอร์ของทางมหาวิทยาลัย
แต่ถูกรุ่นพี่เนี่ยลงโทษ
ค่ะ นะเดี๋ยวทำอะไรแบบไหนยังไงเขาสั่งลงโทษยังไงเดี๋ยวว่าให้ฟัง
นะแต่น้องเนี่ยถูกรุ่นพี่ลงโทษด้วยการให้ไปวิ่งรอบจุดที่เป็นลานจอดรถแถวแถวมอ
ค่ะ อืม แปดรอบ น้องน็อกช็อกหมดสติ เสียชีวิต โอ้โห ค่ะ อืม
โหคุณพ่อคุณแม่ทราบข่าวเขาเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยฮะ ช็อกเลยอะ
เป็นพื้นที่ลานแถวแถวหลังคณะของน้องเขา มันจะมีสระน้ำใหญ่อยู่สระหนึ่งด้วย ค่ะ
แต่ไม่ได้ให้วิ่งรอบสระน้ำนะฮะเราเช็คข้อมูลมาแล้ว
วิ่งรอบจุดจอดรถที่เป็นรูปตัวทีอะ อ่าเนี่ยตรงเนี้ยเลยค่ะตามภาพ
ถ้าระยะทางก็ประมาณสักรอบละหนึ่งร้อยเมตรได้

น้องวิ่งได้สักเจ็ดรอบก็น็อกไปเลย สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ปัญหาก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีการปิดข่าวปิดข้อมูลกันด้วย
โลกโซเชียลเนี่ยวันนี้โอ้โหแสดงความอาลัยแสดงความเสียใจ

น้องมิ้นครับนี่ฮะน้องมิ้นนางสาวพรพิพัฒน์เอียดดำ
นักศึกษาชั้นปีหนึ่งสาขาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตนะครับช็อกหมดสติถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล
เข้าห้องไอซียูเลยนะฮะของโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา คือการเสียชีวิตของน้องมิ้นเนี่ย
ตามข่าวคือบอกว่าถูกรุ่นพี่ลงโทษด้วยการให้วิ่งจนช็อกหมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตรุ่นพี่ซ่อมนะแล้วเสียชีวิตว่าอย่างนั้นเถอะ
คนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะครับว่าโอ้โหทำไมถึงทำแบบนี้
เอากันขนาดนี้เลยเหรอสั่งให้น้องวิ่งจนตายเลยเหรอ
ลำดับเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
มิ้นเขาอยู่ในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์ของทาง

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ที่เราถามจากพี่สาวของน้องมิ้นนะฮะ

เวลาประมาณแปดโมงเช้าวันนั้นน้องมิ้น
ก็ไปมหาวิทยาลัยตามปกติ
ต่อมาสิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยโทรมาบอกบอกว่าน้องเนี่ยเป็นลมอยู่ที่โรงพยาบาล
บอกว่าเป็นลมนะพี่สาวยืนยันอาจารย์โทรมาบอกบอกว่าน้องมิ้นเป็นลมอยู่โรงพยาบาล
ซึ่งช่วงเวลาก่อนที่อาจารย์ของน้องมิ้นจะโทรมา
ถือว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อปริศนาที่ญาติเขาคาใจ ญาติเขาติดใจมาก อืม
เป็นเรื่องที่ติดใจมากคือทางฝ้าของอาจารย์เนี่ยบอกว่า
น้องมิ้นไปวิ่งวอร์มร่างกายวิ่งได้รอบนึงแล้วก็เป็นลม
ขณะที่โลกโซเชียลได้แชร์ภาพกิจกรรมแล้วก็ข้อความของน้องมิ้น
พบว่าเอ๊ะมันมีข้อความเกี่ยวกับเรื่องรุ่นพี่เนี่ยลงโทษเด็ก
เด็กรุ่นน้องให้วิ่งแปดรอบ
จนมีน้องเนี่ยช็อกแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด

สิงหาคมนะครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แพทย์เนี่ยแจ้งกับญาติของน้องมิ้นว่าน้องเสียชีวิตแล้ว

แล้วก็มีเลือดออกในช่องปอด

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ไปที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตเลยนะครับ
ไปดูจุดเกิดเหตุตรงนี้เลยนี่ฮะ
ได้คุยกับน้องนักศึกษาสองคนนะครับ
น้องเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย
ลานวิ่งตรงนี้แหละลานจอดรถตรงนี้ที่เป็นลักษณะมีที่กั้นเป็นเหมือนกับรูปตัวทีเนี่ยตรงนี้นะฮะที่น้องถูกสั่งให้วิ่ง
น้องนักศึกษาหญิงคนหนึ่งบอกว่าวันนั้นขณะที่กำลังทำกิจกรรมอยู่ในอาคาร ก็ได้ยินเสียงเพื่อนนักศึกษาตะโกนร้องเรียกให้มาช่วยกัน
มีน้องไม่สบายมาช่วยกันหน่อยก็วิ่งออกไปดู
ระหว่างนั้นเพื่อนของน้อง ก็พยายามโทรเรียกรถพยาบาลด้วย
แต่รถก็ยังมาไม่ถึงสักที ก็เลยตัดสินใจขี่จักรยานยนต์
นำหน้ารถจักรยานยนต์ของกลุ่มเพื่อนของน้องมิ้นที่มาช่วยกัน
ช่วยกันอุ้มน้องมิ้นเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วพาไปส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
โดยน้องเขายืนยันว่าเรียกรถพยาบาลแล้วแต่ว่ารถยังมาไม่ถึงก็เลยพาไปก่อนดีกว่า
ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะที่บอกว่าน้องมิ้นถูกรุ่นพี่สั่งให้วิ่งเนี่ย
แต่วิ่งรอบเหมืองตรงนี้ฮะ ตรงจุดสระน้ำตรงนี้นะครับ สระขุนเหมืองตรงนี้
รอบนึงเนี่ย โอ้โหเราไปตรวจสอบมาแล้วเนี่ย เก้าร้อยกว่าเมตรนะระยะทางเนี่ยเกือบกิโลเนี่ย
แล้วบอกให้รุ่นพี่บอกให้น้องไปวิ่งตรงนี้แปดรอบ
ไม่ใช่นะฮะคือให้วิ่งรอบที่จอดรถของหน้าอาคารกิจกรรมนะฮะ
คือเพื่อนบอกว่ายอมรับว่าทันทีที่รู้ข่าวว่าน้องมิ้นที่ไปโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ทุกคนเสียใจมากไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ยืนยันว่า ไม่ได้สนิทกับกลุ่มรุ่นพี่ที่เป็นคนคุมซ้อมเชียร์ลีดเดอร์แล้วสั่งลงโทษ
ส่วนกับน้องมิ้นเองน้องที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าก็ไม่ได้สนิทเท่าไหร่
รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมหน้าตาดีเต้นเก่งอยู่ในทีมเชียร์ลีดเดอร์
ตอนนั้นที่เขาเรียกกันว่าให้ไปช่วยกันหน่อยก็เลยไปช่วย
มีนักศึกษารุ่นพี่อีกคนนึงบอกกับเราว่าน้องมิ้นเป็นเด็กที่ตั้งใจ
มีความมั่นใจในตัวเองมีความสามารถ
ก็เสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับน้องที่เป็นนักศึกษาใหม่
หลังเกิดเหตุไม่มีใครสามารถติดต่อกับรุ่นพี่ที่สั่งลงโทษสี่คนนะฮะ
เพราะว่าสี่คนนี้เขาดูแลการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์

รู้เพียงว่ารุ่นพี่ที่เป็นคนออกคำสั่งให้น้องมิ้นวิ่งเนี่ย หลังจากเกิดเหตุก็ไปนั่งซึมเศร้าสลดเสียใจ
หลังจากรู้ข่าวว่าน้องมิ้นเสียชีวิต ซึ่งกิจกรรมซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ของทางคณะ
ทางมหาวิทยาลัยซ้อมกันมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ
เป็นกิจกรรมเตรียมแข่งกีฬาสีของคณะ
เข้าประกวดกับสาขาเอกอื่น

แต่ว่าปกติเราจัดกิจกรรมอะไรนี้
เราก็จะเซฟน้องค่อนข้างเซฟน้องประมาณนึง
คือจะถามจะถามตลอดว่าถ้าใครไม่ไหวก็ให้บอกอะไรอย่างนี้
แต่น้องไม่มีอาการอะไรก่อนหน้านั้น
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ก่อนที่จะจะวิ่งเนี่ย ระหว่างซ้อมเราก็จะมีการถามน้องตลอดว่า

ซึ่งตัวน้องเองก็จะบอกว่าไหว
เพราะน้องคนที่เขาน่าจะจริงจังและตั้งใจมากครับ
ทีมข่าวเราก็ยังได้ข้อมูลจากเพื่อนนักศึกษาด้วยกัน
ไปจนถึงช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่ม

มาซ้อมเต้นประมาณห้าโมงยี่สิบนาที
สายยี่สิบนาทีครับซึ่งน้องเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมต้องทำพานฝีมือในงานกีฬาสีของมหาวิทยาลัย
ก็เลยมาเลสไปยี่สิบนาทีนะคะ
ซึ่งข้อตกลงระหว่างรุ่นพี่กับเชียร์ลีดเดอร์ทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย
เขามีข้อตกลงกันอยู่แล้วว่าถ้าใครมาสายต้องถูกทำโทษด้วยการวิ่งหนึ่งรอบ
ซึ่งน้องมิ้นก็วิ่งไปแล้วหนึ่งรอบตรงที่จอดรถตัวทีด้านหน้าอาคารกิจกรรมตามสัญญา

ทีนี้มันยังมีการสัญญาอีกค่ะ
นอกจากมาสายแล้วยังสัญญากันอีกด้วยว่า
ถ้าซ้อมเต้นแล้วเต้นผิดจะถูกลงโทษท่าละหนึ่งรอบ
ด้วยความเหนื่อยที่เต้นมาหนึ่งรอบก่อนหน้านี้
ก็เลยทำให้น้องมิ้นเต้นผิดไปแปดรอบเท่ากับว่าน้องต้องวิ่งเพิ่มแปดรอบ
มิ้นก็เลยไปวิ่งวิ่งรอบที่หนึ่งถึงหกก็ยังดูปกติดีมีเหนื่อยบ้างแต่ก็ฝืนวิ่ง
รอบที่เจ็ดเพื่อนสังเกตเห็นว่าน้องมิ้นเริ่มปากซีดเหนื่อยหอบเหมือนจะไม่ไหวแล้ว
ก็เลยตะโกนบอกรุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วล่ะมิ้นมันไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายน้องวิ่งมารอบที่แปดแล้วล้มลงหมดสติเลยค่ะ
ทีมข่าวเราไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะ

น้องไปประกวดการพูดเชิงสร้างสรรค์ภาษาไทยถิ่นใต้ ครั้งที่สาม ในวันที่เจ็ด สิงหาคม ที่ผ่านมา ด้วยค่ะ และแม่ที่ ฉัน อีแล ก็คือแม่ เซอร์ถ้าแล่ถึงแม่เซอร์ หวัดดีค่ะ แม่คำนี้แล่งตายได้

นี่ฮะความสามารถของน้องนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดวันนี้นะครับสภ.เมืองภูเก็ตนะครับ
ญาติญาติของน้องมิ้นนะครับ
พี่สาวด้วยนะฮะได้ไปพบตำรวจนะครับเพื่อแจ้งความขอให้ตำรวจสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องมิ้นหรือว่านางสาวพรพิพัฒน์
หลังพบว่ามีข้อมูลจาก ที่อาจารย์ของมหาวิทยาลัยแจ้งข้อมูลที่ได้จากเพื่อนๆผู้เสียชีวิตเนี่ย ไม่สอดคล้องกัน
ข้อมูลจากเพื่อนจากอาจารย์ไม่สอดคล้องกัน
พี่สาวผู้เสียชีวิตยืนยันว่าความเห็นของหมอที่บอกว่าพบเลือดออกในช่องปอดมีอาการหนัก
มันขัดแย้งกับที่มหาวิทยาลัยแจ้งว่าน้องเนี่ยเป็นลมเข้าโรงพยาบาลจากการวิ่งหนึ่งรอบ
ที่สำคัญมันขัดแย้งกับที่เพื่อนของน้องบอก
ที่บอกว่าน้องเนี่ยถูกรุ่นพี่สั่งซ่อม สั่งให้วิ่งแปดรอบในจุดตรงลานจอดรถ
เพราะฉะนั้นเพื่อขายความจริงวันนี้ก็เลยมาพบตำรวจ
มาขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับการตายของ
ของคนในครอบครัวของเขา
ของน้องมิ้นเนี่ยนะฮะที่พี่สาวเขามาแจ้งนะครับ
นางสาวิลาวันเอียดดำที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องมิ้นนะครับ
บอกว่าจากการสอบถามเพื่อนน้องมิ้นยืนยันว่าน้องมิ้น
ถูกรุ่นพี่สั่งทำโทษให้วิ่งแปดรอบจริงเนื่องจากมาสาย หลังไปทำกิจกรรมกีฬาสีของมหาวิทยาลัย
แล้วซ้อมเต้นผิดท่าก็เลยถูกรุ่นพี่ซ่อม
พร้อมกับบอกว่าหลังจากแม่ของน้องมิ้น รู้ว่าลูกสาวเข้าโรงพยาบาลนี่เป็นลม
สลับร้องหาแต่น้องมิ้นนะฮะ ซึ่งก็สงสารน้องมากนะครับ
ส่วนเรื่องที่ทางมหาวิทยาลัยออกมาชี้แจงยังไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควร
โดยเฉพาะข้อมูลการทำกิจกรรมต่างของรุ่นพี่ในคณะ
ซึ่งยังไม่สามารถรู้ได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับน้อง
แล้วก็ยังติดใจว่าทำไมณขณะนั้นไม่มีการเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือ
ทั้งที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย
แต่น้องกลับถูกส่งไปที่อีกแห่งหนึ่งซึ่งไกลออกจากมหาวิทยาลัยไป
พร้อมกับยืนยันว่าจะยังไม่รับศพน้องไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
เนื่องจากแพทย์จะทำการชนะสูตรศพอย่างละเอียดจะตรวจชิ้นเนื้อ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด

ออกมาชี้แจงและแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ที่น้องเข้าโรงพยาบาลแล้วคุณแม่เห็นสภาพน้องคือคุณแม่ เพ้อตลอดค่ะเพ้อหาน้องตลอดแล้วคุณแม่สลบฟื้นขึ้นมาก็ยังเพ้อหาน้องตลอด ซึ่งถามอยู่แค่ว่า มิ้นไปไหน
เครื่องแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อน้องเสียชีวิตไปแล้ว คือคือจะจะเอาอะไรมากมายก็ไม่ได้
ทำได้แค่เรียกความยุติธรรมแล้วก็ความเป็นธรรมให้กับน้อง

เพราะว่าคำตอบยังไม่ได้
ว่าน้องเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
เรายังไม่ได้ภาพกล้องวงจรปิด

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฮีรันประสานการอธิการบดี
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
ได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
กับครอบครัวของน้องมิ้นเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ติดต่อประสานงานกับทางครอบครัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า

หากผลการสอบพบว่ามีความผิด

ขอชี้แจงว่าการสูญเสียในครั้งนี้

จากการจัดกิจกรรมรับน้องใหม่
ของทางมหาวิทยาลัยนะครับ
เป็นกิจกรรมกีฬาสีของคณะ

แล้วเขาก็เนี่ยซ้อมเสริมอะไรกันแล้วก็สั่งลงโทษกันเองอันนี้ทางมเขาบอก คือบางทีต้องดูอย่างเรื่องของการออกกำลังกายไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีหัวใจมัน
ทำงานหนักเกินไปมันเหนื่อยเกินไปคือถ้าใครที่ต้องไปออกกำลังกายไปวิ่ง

ถ้าเกิดมีอาการหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกวิงเวียนศีรษะ

เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแบบนี้ได้
หรือถ้าน้องคนไหนถูกรุ่นพี่หรือจะถูกอาจารย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
สั่งลงโทษให้ทำแบบไหนอะไรยังไงก็ตาม
รู้ว่ามันอันตรายเราทำไม่ไหวไม่ได้แน่อย่าไปทำ

เราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีใครไล่ออกเราจากโรงเรียนจากมหาวิทยาลัยได้ไหมฮะ